คุณผู้ชมช่วยกันแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ
ในมุมของเด็กแว้นเขาก็มองว่าโอ้โหแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
ในมุมของผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าก็เด็กแว้นซิ่งรถจักรยานยนต์

คือผู้ใหญ่บ้านเขาเจอเขาถึงขั้นที่ว่าถอดท่อออกมา
แล้วทุบเลยทุบต่อหน้าเลย
ทุบทิ้งเลยนะ ทุบทิ้งเลยค่ะ ไม่ใช่ทุบเด็กนะทุบท่อ
ทุบท่อที่มันแต่งเสียงดังอะครับนี่ นี่เลย
คุณผู้ชมว่ายังไงผู้ใหญ่บ้านเขาทำเกินไปไหมหรือยังไง

โพสต์เอาไว้คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาก็บอกว่ามันเกินไป
เรื่องของเรื่องก็คือผู้ใหญ่บ้านผ่านมาเจอกลุ่ม
แว้นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์
แต่งท่อซิ่งเสียงดังอะค่ะก็เลยเรียกให้หยุด
สั่งให้ถอดท่อออกมาทุบท่อแบบต่อหน้า
เจ้าของรถจักรยานยนต์ต่อหน้าวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
แล้วก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอย่ามาแว่นแถวนี้อีกนะ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
เขื่อนกระทูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คนที่เห็นมุมนึงเขาก็บอกว่าชื่นชมผู้ใหญ่บ้าน
แบบนี้มันคือต้องเด็ดขาดต้องใช้ไม้แข็ง
งั้นเด็กแว้นกลุ่มนี้เขาไม่เชื่อเขาไม่ฟัง
แต่บางคนก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านทำเกินไปหรือเปล่า
เกินหน้าที่หรือเปล่าให้ตำรวจมาจัดการดีกว่าไหม
ไปทำลายข้าวของเขาเสียหายเขาแจ้งความเอาผิดกลับได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็บอกว่าก็ต้องอย่างนี้นี่แหละ